ครับมีเพื่อนหญิงคนหนึ่งนะบอกว่าถูกเพื่อนผู้ชายเนี่ยลวนลาม นะแล้วก็ถูกด่าด้วยโมโหฮะไม่รู้ว่าเมาด้วยหรือเปล่านะใช้ขวดฟาดหัวเพื่อนผู้ชายจนแตกยับเลยนะฮะ ค่ะ
ป้าป้าเอาอะไรตีเขาอะจ๊ะเอาอะไรตีเขาอะ

มึงนั่งอยู่ที่ไหน อ่าแต่นี่เขา

คนเจ็บอายุห้าสิบสี่นะครับ

เลือดนองแบบเต็มตัวเลยนะครับ
นั่งอยู่พื้นหน้าร้านส้มตำในซอยสัตหีบ
ที่สัตหีบชนบุรีนะฮะ
ก็มีกลิ่นเหล้าด้วยนั่นแหละแต่ว่าหัวแตกนะฮะ

แผลลึกด้วยยาวด้วยนะครับเหมือนถูกของแข็งตีใส่นะครับ
ป้าที่ยืนอยู่ข้างเนี่ยป้าสายใจนะ
อายุสี่สิบเจ็ดเจ้าของร้านส้มตำ คือชาวบ้านบอกก็ดูเมาเมาอยู่เหมือนกันไม่รู้แกเมาหรือเปล่าแต่แกยืนโวยวายอยู่นี่ฮะ บอกว่าเป็นเพื่อนร่วมวงเล่า
กับลุงจักรวาลมาสามปีนะ
ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
คือป้าสายใจเนี่ยแกบอกว่า
ทีแรกถามไปถามมาว่าใครทำแกยังไม่ยอมรับนะ
ไปไปมาเนี่ยแกยอมรับว่าแก
ตีหัวลุงจักรวาลเองเพราะโมโห
ที่นายจักรวาลเนี่ยมาลวนลามแล้วมาด่าเธอด้วย
ก็เลยหยิบขวดเนี่ยฟาดใส่หัวไปสองสามที
ไม่รู้เนี่ยฉันเปิดประตูมันเจอมันเนี่ย ครับ แล้วอยู่ดีด่าพี่ว่าพี่เป็น อืม

พี่โมโหไงพี่ก็ตีไปสองทีแล้วแล้วพี่ก็บอกว่า
พี่ออกบ้านนะก็ไม่ออกพี่ก็โมโหแล้วก็บอกกูไม่ยอมออก

พี่ไม่รู้หรอก แต่เขาทำตัวเอง

มาก็เรื่อยแบบนี้พี่ลาออก บ้างไง ครับ

พี่ไปห้องน้ำมาถึงโอ้เลือดอาบเต็มเลย
ก็เลยลากออกมาหน้าบ้านพี่
หลังยอมรับว่าพี่โมโหเขามาด่าพี่
พี่เลยฟาดเข้าไปเลยค่ะนี่ฮะ

บอกว่าแกไม่ได้ลวนลามอะไรเลยนะ

ซื้อปลากระป๋องซื้อเหล้ามา
มานั่งดื่มที่ร้านส้มตำของทางสายใจเขา
ทีนี้พอเหล้ามันออกฤทธิ์
ก็ทะเลาะกันมีปากเสียงกัน

เอาของแข็งเนี่ยน่าจะเป็นขวดเนี่ย
หัวเนี่ยหลายครั้งจนเลือดอาบ
คือเอาเป็นว่าแม่ ฤทธิ์สุรา ก็เลยไม่รู้ว่าความสัมพันธ์เพื่อนวงเล่าสามปีน่าจะขาดสะบั้นซะละมั้งวันนี้
ที่เหลือเนี่ยรอทางคดีนะฮะ ว่าทางลุงจักรวาลแกจะแจ้งความทางป้าสายใจหรือเปล่า
เรื่องไปทำร้ายร่างกาย โอ้โหแต่เล่นเอาเจ็บหนักเลย เล่นเอาเจ็บหนักเลย ค่ะ